สี่สาวรับจ้างนวดสปาเข้าไปร้องกระทรวงยุติธรรม

หลังจากที่เธอบอกว่าเธอตกเป็นแพ้ในคดีชิงทรัพย์ที่จังหวัดตรัง
เธอบอกว่าเธอไม่เคยเดินทางจากพื้นที่ภูเก็ตไปจังหวัดตรังเลย
แต่ว่าเหตุชิงทรัพย์มอมยาชิงทรัพย์เนี่ย
เกิดขึ้นเมื่อปี๕สี่นะครับที่หาดเจ้าสำราญจังหวัดตรัง
เธอก็เลยถูกตัดสินจำคุกสิบปี

ขอร้องขอความเป็นธรรมจากกระทรวงยุติธรรมหน่อยนะครับ
นางสาวปวิตรากองกัมพลสาวรับจ้างนวดสปาในจังหวัดภูเก็ต
เดินทางเข้าพบพันธ์ตำรวจตรีดุษฎีอารยวุฒิ

คดีมอมยาชิงทรัพย์มูลค่ากว่า เจ็ดแสนบาท
โดยนางสาวปวิตราเล่าว่า
ถูกตำรวจภูทรกบรนจังหวัดภูเก็ตจับกลุ่มเมื่อปีที่แล้ว

มีคำพิพากษาตัดสินให้จำคุกสิบปี
และคดีอยู่ระหว่างการยื่นอุทธรณ์นะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบกับเธอเป็นอย่างมาก
เพราะต้องเดินทางไปรายงานตัวทุก สิบสอง วัน
จึงทำให้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะครับ
ต้องส่งเสียเงินเพื่อเลี้ยงลูกเพียงลำพัง

ซึ่งนางสาวปวิตรายืนยันว่าไม่เคยเจอผู้เสียหาย

ประกอบกับคำให้สัมภาษณ์ของผู้เสียหายเองนะครับ
ระบุว่าผู้หญิงที่ก่อเหตุเป็นผู้หญิงจัดฟัน

ซึ่งเป็นลักษณะที่ไม่ตรงกับตัวของเธอเลยนะครับ
ด้านพันธ์ตำรวจเอกดุษฎีระบุจากการตรวจสอบ
กล้องวงจรปิดของตำรวจที่ได้มานั้น
พบว่าผู้ก่อเหตุตัวจริงกับนางสาวปวิตรา

ก็พบว่าไม่มีการจัดฟันแต่อย่างใดนะครับ

ยังตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับการชี้ตัว

ต้องตรวจสอบว่ามีการออกหมายจับผิดตัวหรือไม่
และจะมีการร่วมประชุมกันนะครับ
กับกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้า

เพื่อหาข้อเท็จจริงร่วมกันต่อไปครับ